คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดีกว่าค่ะคุณ

มันปุ๊บปั๊บมันสปาร์คมันติดกันเหลือเกินนะคะ

นามสกุลเบนจรงคกุลนั่นเองค่ะ

แบบดีกีความหวานโอ้โหมันพุ่งพ่านเขาบอกว่าระดับสิบเลยนะ
เพราะว่าแอรินค่ะบอกเลยว่ามั่นใจนะรักครั้งนี้มันใช่เลย
แม้จะเพิ่งคบกันมาได้แค่หกเดือนเท่านั้นค่ะ
ละครเวทีชื่อแฟนจ๋า
จะมาคนเดียวก็กระไรอยู่

ประมาณนั้นประมาณหนึ่งค่ะ

คือเราเดินหน้าจีบเขา แน่นอนสิคะ

ดี เหมือนสิบแปดอีกครั้งค่ะ

ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันได้นาน

อย่างว่าสาวสวยอย่างนี้นะก็โสดได้ไม่นานนะคะ
แล้วก็ฝ่ายชายนะคะที่เขารู้จักกันได้เนี่ย
เพราะเพื่อนสนิทค่ะของคุณแอรินนะแนะนำให้รู้จักนะ

ส่วนแฟนคุณแอรินเนี่ยไม่ใช่ลูกของเจ้าสัวบุญชัยนะ